ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ร้องได้ให้ล้าน
ห้ามูลค่า สี่หมื่นบาท

คุณผู้ชมในห้องส่งเงียบหมดเลย

ร้องผิดนะครับ คนตายก็หวังจะฟื้น
อันนี้ผิดผิดนะครับ เพลงนี้นะฮะก็คือเพลง นะครับของคุณก๊อตจักรพันธ์นะครับ ร้องผิดจริงมันลืมไปเลย
มันก็ทุกท่านคงจะทราบกันดีนะครับเป็นเพลงที่ใช้ประกอบละครเรื่องหงฟ้ากับสมหวัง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
อย่างมีก็มีหวังมียังอะไรอย่างนี้

ผมทำใจไว้แล้วไง แล้วก็มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ค่ะ อ๋อถ้าไปพลาด

หนูนาหนึ่งที เชิญครับ ไปครับไปไปไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาจะอนุญาตหรือเปล่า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
ผมบอกตรงเลยนะเกิดมาชีวิตอะ

อย่างนี้เป็นถ้าเป็นทางเหนือแล้วผิดผีฮะ หนูนาผิดผีเขาแล้วเนี่ย จริงเหรอ
จริงเขายังไม่เคยมีแฟนเลยนะ

รายการเราอยู่รอคุณคุณแผนแน่นอน

ก็คือรายการเนี่ยเขาสร้างสีสันและความสนุกสนาน

คืออยากให้คนทางบ้านได้ชมกันนะ
แล้วถ้าใครที่นั่งอยู่ถ้าเกิดว่ามันเหมือนไม่มีความหมายอะไรค่ะ

ลุงพลอยมีอะไร ลุงพลอยมีอะไรจะอวยพร ครับ เดี๋ยว ผมจะอวยพรให้ถ้าจะมาคราวหน้าอีกนะต้องแต่งงานก่อนหรืองั้นสมองไม่โปร่ง นี่
สมองโปร่งยังไม่แต่งงานมาร้องมันก็ลืมเนื้อดิ ลุงลอย ลุงแต่งงานมากี่ครั้ง
รั้งแล้วมีเมียกี่คนผ่านมาทั้งหมดในชีวิตเมียกี่คน ดูดิเป็นแบบ เก้าสิบเก้า

ใครที่อยากจะได้เงินรางวัลไปทำอาช่งอาชีพไปต่อยอดไป
คุณแผนก็กลับไปทำงานของตัวเองต่อไป
ก็หวังว่าคุณขุนแผนจะมีกำลังใจ

ถ้าเราไม่เจอทางออกเราก็ออกทางเข้าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับ คุณครับ สู้ๆค่ะ คุณป๋า
ทุกครั้งเลยที่ผู้เข้าแข่งขันนะจากเวทีของเราไปด้วยมือเปล่า
เราก็จะรู้สึกเดียวกันแบบนี้ก็คือเศร้านิด
แต่ว่านี่แหละมันเป็นวิถีชีวิตแห่งคนกล้า
ครับมันคือการแข่งขันก็ต้องมีผู้แพ้มีผู้ชนะ
นะครับถ้าคุณทำถูกต้องจริงหนึ่งล้านบาทเรามอบให้ทันที
แต่ถามเราว่าเราอยากแจกไหม

เพียงแต่ว่ารอเท่านั้นเองว่าใครกันล่ะที่จะมาหยิบไปได้นะคะ
มาถึงเวลาของทุกท่านที่อยู่ข้างล่างหกท่านนี้
คนใดคนหนึ่งแน่นอนวันนี้ต้องขึ้นมาร้องได้ให้ร้านกับเรา
เราจะมีเพลงโจทย์นะครับเปิดให้ฟัง
ถ้าคิดว่ารู้จักแค่ชื่อเพลงนะครับกดปุ่มไฟนะครับ
กดปุ่มได้ก่อนและตอบถูกได้ขึ้นมาบนนี้เลย
ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์ มานะครับ มีรักที่ไรให้ใจก็โดนทิ้ง

เดี๋ยวนะเพลงมันวัยรุ่นมากเลยอะ
ขึ้นมาปุ๊บพี่ปัญญารู้เลยเหรอคะ
คุณปัญญากดปุ่ม เป็นคนแรกเลย ไม่น่าจะใช่ คุณป๋า
ว่ายังไงก็ตอบไม่ถูกของคุณปัญญาต้องอันนี้
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อน แต่งงาน พอแล้ว

น้องสาวของอ้วนบ่ลูกตุ๊กตัก

แล้วฮู้ก็เขามีน้องชายด้วยเนอะ
น้องชายก็รอเราเอาการเหมือนกับหนุ่มปัญญา

ถ้าพูดลักษณะครอบครัวเนี่ยพูดถูกหมด
แต่ว่าเราไม่ต้องการเทือกเขาเหล่ากอของนักร้องนะ
เราต้องการแค่ชื่อเพลงที่ถูกต้องห้ามผิดแม้แต่คำเดียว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

ตอบก่อนตอบก่อน ชื่อ เพลง ยัง ตอบ เพลงตืดครับ

คุณปัญญาตอบ
มันมีตึ๊ดๆสองตึ๊ดหรือเปล่า ตึ๊ดๆหรือเปล่า

เพลงเติมนะครับคุณปัญญาตอบ ถูกครับ คุณปัญญาขึ้นมาร้องได้ให้ล้านตอนนี้เลย
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ ร้องได้ให้ล้าน
อาชีพนักจัดรายการนี้ต้องอยู่คนเดียว
ต้องอยู่คนเดียว เหมือนคนบ้าไหมฮะ ดูไม่ออกเหรอคะคุณป๋า
เพ็กกี้ศรีธยาเจ้าของเพลงลมพัดตึ้ง
ลมพัด

เก็บ เสื้อผ้าออกจากรายการ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง